ตำรวจที่ตั้งด่านจับดาราสาวไต้หวันแล้วปล่อยตัวไป
คุณปล่อยตัวไปแบบนี้จะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
เอาล่ะสิขณะที่คนขับรถที่ขับรถมารับดาราท่านนี้มาให้ปากคำแล้วครับ
แล้วก็ขับรถมาที่สอนอห้วยขวางนะครับมาพบกับท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ให้ปากคำในวันที่ดาราสาวนะครับเดินทาง ผลสอบสวนนะครับยังไม่เปิดเผย
ขณะเดียวกันผู้ชายคนดังกล่าวสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
เมื่อเข้าพบตำรวจนี่ครับคนนี้ฮะ ไม่ขอตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชน
ตลอดทั้งวันนะครับพลตำรวจตรีอัธพรวงศิริปรีดา
ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งท่านมาตรวจสอบข้อได้จริงกรณีนี้
ที่ดาราสาวถูกอ้างว่ารีดเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
คือย้ำว่ากรณีนี้ต้องว่ากันไปตามหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันจะกระจ่างชัดตอนนี้คืบหน้าไปแล้ว แปดสิบ
กับรถแท็กซี่ที่มารับดาราสาวออกจากจุดเกิดเหตุครับ
ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านบอกว่าแค่ตรวจสอบตารางเข้าเวรของตำรวจในวันดังกล่าว
สามารถทราบได้ว่าใครปฏิบัติหน้าที่
และหากพบหลักฐานทำผิดจริงต้องถูกดำเนินคดีอาญาไม่มีละเว้นฮะ
รวมถึงต้องให้ชี้แจงให้ได้ว่าทำไมคุณพบชาวต่างชาติ
แล้วกรณีไม่มีวีซ่าครอบครองบุหรี่ไฟฟ้า
ซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมายประเทศเรานะคุณปล่อยไปได้ยังไง
ถ้าปล่อยไปจริงต้องถูกลงโทษนะเอออันนี้แม่

ถ้าถ้าเป็นจริงนะครับแล้วมีการปล่อยจริง
นะครับนะแต่ถ้าไม่จริงก็ต้องว่างไปใช่ไหมครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้ขอให้ความจริงปรากฏนิดหนึ่งนะครับ
เรื่องนี้ทำไม่ยากนะครับเนี่ยตำรวจหนึ่งคนเนี่ย
เมื่อพบการทำผิดเนี่ยต้องทำหน้าที่ นะครับ นะ
จะไปปล่อยป่าละเลยไม่ได้แต่จะไปละเว้นไม่ได้ นะครับ
แต่แต่มีการชี้แจงอย่างนั้นมันมัน ฟังขึ้นไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้

อันนี้ผมตอบเนี่ยนะเป็นผู้บัญชานะครับ
อย่างนี้ฟังไม่ขึ้นนะครับ
โอ้โหวันนี้นักข่าวถามจี้ประเด็นนี้ดีเหลือเกินนะ
ดีเหลือเกินบิ๊กโจ๊กคนรอดูอยู่นะครับ
คือบอกหากมีตำรวจเรียกรับเงินจริงเนี่ยต้องรับโทษคดีอาญาอย่างเด็ดขาดหรือ
แต่หากไม่เป็นความจริงต้องดำเนินคดีกับกับผู้แจ้งฐานแจ้งความเท็จ
แม้จะเป็นชาวต่างชาติก็สามารถขอหมายจับมาดำเนินคดีได้
สถานทูตหรือสถานกงศุล
เสร็จแล้วหลังจากใช้เวลากว่าสามชั่วโมงเบื้อง
เจ้าตัวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า
รับผู้โดยสารหลังจากถูกเรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน
พอไปถึงพบผู้โดยสารทั้งหมดสี่คนชายสามหญิงหนึ่งทุกคนเมาแหละ นะครับ
ผู้ชายหนึ่งในสามพอพูดไทยได้
ยังใช้ถ้อยคำตวาดใส่เขาเมื่อไปถึงจุดรอรับ
ส่วนผู้หญิงจำได้แม่นเลยว่าเมาแล้วโวยวายเสียงดังลั่น
พอเปิดไฟรถนะฮะตำรวจก็ขอตรวจสอบผู้โดยสาร
สังเกตว่าแต่ละคนไม่อยากลงจากรถ
ขณะนั้นมีตำรวจสามนายใช้เวลาค้นอยู่นานสามสิบนาที
กระทั่งได้ยินเสียงผู้หญิงชาวจีนโวยวายใส่ตำรวจ
ส่วนผู้โดยสารคนอื่นพยายามถ่ายคลิปครับ
พอชุนละมุนผู้โดยสารที่พูดไทยได้ก็มาจ่ายค่ารถแปดสิบบาท
จากนั้นเขาก็ขับรถออกมายืนยัน
ก็ไม่รู้ว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าจริงหรือเปล่าครับ

ใช่ใช่ ตอนที่เขาตำรวจ
ให้ลงจากรถเนี่ยตำรวจมีกี่คน สามคนครับ

ประมาณกี่คนพอจำได้ไหมคะ ผมจำ

เห็นแค่สามคนที่ว่าเรียกตรวจ

นักท่องเที่ยวไหมว่าตำรวจตรวจค้นยังไง ก็
ยืนให้นักท่องเที่ยวเปิดกระเป๋า
เขาก็ส่องไฟฉาย

อืม มีการตรวจค้นเนื้อตัวอะไรของนักท่องเที่ยวไหมคะ

ผู้ชายแค่แตะเหมือนก็แตะอย่างนี้แตะแบบทั่วไป
ใช้เวลาตรวจค้นนานไหมคะ ผม
อยู่ตรงนั้นประมาณสามสิบกว่านาที

รับว่าจนถึงขณะนี้ได้หลักฐานมากพอสมควรนะครับ
ส่วนกรณีที่ดาราสาวเรียกร้องให้เปิดกล้องวงจรปิด
ตำรวจยืนยันว่าขอรอความชัดเจน

ส่วนเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทอยู่ระหว่างรอพิสูจน์หลักฐาน
เพิ่มเติมเพื่อสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ